จริงแล้วคือปอยเมื่อวานก็มาเมืองไทยนะคะ

คุณปอยจริงต้องบอกว่าเขาโอ้โหลักกี้อินเกมมาก

เห็นว่าล่าสุดไปร่วมงานพรมแดงที่ฮ่องกงฟิล์มเฟสมานั่นเองนะคะ

เดี๋ยวคือไปงานนี้จะบอกว่าคนจำปอยได้เยอะมากนะ

แล้วตอนนี้ประเดิมผลงานซีรีส์ที่ฮ่องกงอีกเรื่องหนึ่งด้วย
เห็นว่างานรุ่งขนาดนี้พี่แจ๊คมีอีกหนึ่งเรื่องที่น้องกังวลใจ
นางมีแฟนแล้วค่ะฉันพูดไปเลยไม่ต้องกักนะคะแต่ว่าสไตล์ปอยก็ต้องตอบแบบว่า
จริงก็กำลังคบกันอยู่ค่ะ แล้วก็เอาจริงๆไม่อยากจะโฟกัสตรงนี้

ก็เป็นคนฮ่องกงอะค่ะ เอาเป็นว่าไปฟังปอยตัวจริงดีกว่า
เดือนกรกฎาค่ะปอยก็จะมีผลงานละครเป็นซีรีส์เรื่องแรกนะคะ
ก็ไม่เคยได้ทำมาก่อนพูดภาษาอังกฤษกับภาษา
วางตุ้งค่ะที่ฮ่องกงค่ะเป็นแนวแอคชั่นค่ะ

ตอนที่ไปกับปอยทุกคนก็พาไปกินข้าวมาด้วยหมด

ยังค่ะปอยสกรีน
ก่งสุดแล้ว คนนี้เรียกว่าอะไรคะคนนี้ เรียกว่าเพื่อนค่ะเพื่อนกัน

คุณแม่ปอยเขาบอกว่าไงเขาบอกว่ายังไม่ใช่

หล่นฮวบค่ะ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง

พูดตรงฟอยอยู่ฮ่องกงฮอตมากนะคุณผู้ชม